เพราะว่าคนในครอบครัวของคนในวงการบันเทิง

ใช่ค่ะก็คือคุณแม่ของอาเป็ดเชิญยิ้มนะคะ
เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าในวัย แปดสิบเก้า ปีค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งเรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องเศร้า

โดยคุณแม่วิจิตโพวิจิตติดโควิด
ซึ่งติดมาจากแม่บ้านที่ดูแลคุณแม่วิจิตรนี่แหละค่ะ
อกจากนั้นคุณพ่อของอาเป็ดในวัยเก้าสิบสามปีก็ติดโควิดเหมือนกัน
ทีมข่าวของเราเนี่ยได้สอบถามจากคุณปุ้มพิริยะ
ซึ่งเป็นลูกชายของอาเป็ดเชิญยิ้มก็สอบถามเมื่อเช้านี้นะคะ
โดยคุณปุ้มก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ตัวคุณพ่อซึ่งหมายถึงอาเป็ดเนี่ยก็ยังอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจ

โดยลูกชายของอาเป็ดก็เล่าย้อนให้ฟังนะคะ
ว่าเมื่อวานนี้ตอนสักสองทุ่ม
ทุกคนกำลังไลฟ์กันอยู่ที่บ้านของอาเป็ด
แล้วก็มีโทรศัพท์โทรมาจากโรงพยาบาลปียเวท
โทรมาแจ้งว่าอาการของคุณแม่วิจิตรซุดลง
หลังจากนั้นก็บอกข่าวร้ายว่าคุณย่าจากไปแล้ว
ทีนี้พอรู้ข่าวเนี่ยนะคะตัวอาเป็ดเองก็ปล่อยโฮออกมาเลยค่ะ
ทีนี้สาเหตุของการติดโควิดครั้งนี้
มาจากแม่บ้านที่ดูแลคุณย่าดูแลคุณปู่
แม่บ้านจะเดินไปคุยกับคนข้างบ้าน

แล้วก็มาดูแลคุณปู่คุณย่าแบบใกล้ชิด
ทั้งที่คุณปู่คุณย่าอายุเยอะแล้วนะคะ
ไม่ได้ออกไปไหนเลยก็ยังติดโควิด
ทีนี้ลูกชายของอาเป็ดก็เล่าไทม์ไลน์ให้ฟัง
ว่าคุณย่าเริ่มป่วยตั้งแต่สิบหกมิถุนายน
ต้องเข้าโรงพยาบาลอาการก็ทรงสุดมาตลอด
นักข่าวก็ถามนะคะว่าตอนนี้ คุณปู่ทราบเรื่องหรือยัง

ครอบครัวก็บอกว่าไม่อยากที่จะบอกคุณปู่
เพราะว่าห่วงเรื่องกำลังใจกลัวว่าจะซุดลงไปกว่านี้

ก็คือคุณปู่นี่แหละนะติดโควิดด้วย

ใช่ค่ะแล้วก็ลูกชายอาเป็ดบอกด้วยนะคะว่า

แต่ก็มาติดเชื้อโควิดก่อนแล้วก็จากไป
เอาฟังเสียงลูกชายของอาเป็ดหน่อยนะคะ
จริงแล้วว่าเรามีคิวแผนฉีดวัคซีน
ให้กับคุณปู่คุณย่า อ่า
ก่อนที่ติดเชื้อแค่สามวันเอง
อันนี้ก็จะจะเป็นเขาเรียกเป็น

ก็อาจจะต้องระวังตัวมากขึ้น
สำหรับคนที่ดูแลผู้สูงอายุจริงๆ
เพราะว่าพอดีมันเหมือนกับอย่างที่อย่างที่บอกครับ

เห็นกันทุกวันดูเขาไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ความประมาทก็จะเพิ่มมากขึ้น
เนี่ยค่ะที่คุณปุ้มให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐนะคะ
แล้วก็เมื่อคืนนี้หลังจากที่ทราบข่าวร้ายแล้ว
เพื่อนพี่น้องในวงการตลกเนี่ยก็โพสต์แสดงความเสียใจนะคะ
อย่างคุณชมพู่ก่อนบ่ายสามีของคุณชมพู่เนี่ยเป็นหลานของอาเป็ด
ก็มีการโพสต์ข้อความด้วยนะคะ
บอกว่าข่าวนี้เป็นข่าวร้ายที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น
เป็นการจากลาโดยไม่ได้เห็นหน้ากัน
แล้วเป็นบุคคลที่สามีรักแล้วก็ ผูกพันมากครับ
คุณชมพู่โพสต์แบบนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย
แล้วก็เป็นภาพของสามีคุณชมพู่นะ
ซึ่งเป็นหลานอาเป็ดกำลังกอดคุณย่าอยู่นะครับ
ใช่ค่ะส่วนคุณตั๊กสิริพรก็โพสต์ภาพครอบครัวของอาเป็ด
แล้วก็โพสต์บอกว่าเศร้าใจสลายเลย
สงสารพี่เป็ดจับใจทำอะไรไม่ถูก
เพราะพระในบ้านของเรามาโดนโควิดพรากไป
ตอนนี้ได้แต่ลุ้นแล้วก็ภาวนาขอให้คุณพ่อท่านปลอดภัย

แล้วก็พี่ตั๊กก็บอกว่าขอให้คุณแม่ไปสู่สวงสวรรค์
ส่วนเรื่องกำหนดพิธีชาปนกิจนะคะ
ก็จะจัดขึ้นที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมเวลาสิบโมงนะคะ
แล้วก็จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมอัฐิ
ในวันที่หนึ่งกรกฎาถึงสามกรกฎา
ที่วัดพระศรีมหาธาตุศาลาสิบสองในเวลาหกโมงเย็นนะคะ ครับ